เกี่ยวกับเรื่องของทุนจีนสีเทา
คือสิ่งที่คุณชูวิทย์กังวลที่สุดเนี่ย
เพราะว่าหลักฐานเรื่องของยาเสพติดที่ถูกแจ้งข้อหาไว้เนี่ย

คดีเรื่องการฟอกเงินแล้วจะขยายผลไปถึงพวกร่วมขบวนการทั้งหมดเนี่ยจะไปถึงไหม
ก่อนหน้านี้ก็แฉคลิปวงจรปิดหลักฐานต่างผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
วันนี้เปิดแถลงข่าวนะฮะเอากล้องวงจรปิดมา
เอาตะเกียงมาเอาเทียนมา ไปดูนะฮะ
สำนวนคุณเนี่ย ขอโทษนะ
ผมฝากเทียนไปให้คนละเล่ม
ฝากเทียนไปให้คนละเล่ม
ฝากเทียนไปให้ พบตรเล่มหนึ่ง
ฝากเทียนไปให้ อธิบดีแดงเล่มหนึ่ง
นี่ฮะ แสดงว่าไฟดับหรือยังไงต้องจุดเทียน
ไม่แน่ใจคือนั่งเทียนหรืออะไรนะคะยังไงคะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับวันนี้แถลงครั้งแรกของปีใหม่ปีหกหกนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของตู้ห่าวทุนจีนสีเทา แล้วก็เอาเทียนมานี่ฮะ
เอาตะเกียงมาด้วยบอกว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
นี่ตะเกียงตอนเดินเข้ามาเลยนี่เห็นไหม ถือเข้ามาเลย
แกใส่แว่นดำด้วยไง เป็นเป็นเอกลักษณ์เขาอยู่แล้วด้วยนะ แหม พี่ชูพี่ชูวิทย์ใส่แว่น
ดำด้วยมันเลยมืด จี๊ดจ๊าดตลอดจริงจริง นี่ฮะโอ้โห
วันนี้จี๊ดมากนะครับเอาแต่ต้นปีเลย
คุณชูวิทย์บอกว่าต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เป็นการนำทางให้คณะทำงานคดีจิ้นหลินนะ
ผับศูนย์เหรียญของตู้ห่าวตั้งแต่ระดับนายกไปเลย
จนถึงพบตรไปถึงชั้นอายการเลยอยากให้มีแสงสว่างนำทางกันหน่อย
คุณชูวิทย์วันนี้ยังนำพยาน ที่เป็นผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างหลายแห่งทั้งในภูเก็ตแล้วก็ชนบุรีนี่ฮะ
บอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย ตู้ฮาวเนี่ยได้ว่าจ้างให้มาตกแต่งทำระบบโครงสร้าง
ตึกอาคารต่างนานามีผู้เสียหายสิบคนนะฮะ
ทุกคนเนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่าได้ไปให้ปากคำกับอายการหมดแล้ว
เนื่องจากนายตู้ห่าวนะครับ ที่เป็นแก๊งทุนจีนสีเทาที่ตอนนี้ถูกคุมตัวระหว่างฝากขังดำเนินคดีเนี่ย
ได้ว่าจ้างผู้รับเหมาทุกรายเหล่านี้เนี่ยบางรายก็ล้านกว่าบางคนสูงถึงสามสิบหกล้าน
แล้วค้างค่าจ้าง ยังไม่จ่ายเงินเขา บางคนหมุนเงินไม่ทันนะฮะ
ต้องเอาบ้านไปจำนองหาเงินมาหมุนเพื่อทำธุรกิจต่อแล้วต้องรอเงินจากตู้ห่าวแต่ก็ไม่ได้

ค้างเงินเท่าไหร่นะ ล้านสามครับ โอ้โห โอ้โห รับงานกับคุยกับตู้ห่าวหรือเปล่า
คุยโดยตรงครับดิวตรงตลอด ไปไปให้การอัยการหรือยัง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
แปดล้านห้าค่ะ แล้วคุณเอ่อ ตรงกับตู้ห่าวหรือเปล่า
รับเงินตรง รับเงินตรงแล้วก็คุยงานตรงกับตู้ห่าว
รับงานตรง รับเงินตรงกับตู้เห่าโดยตรงแล้วก็รับงานกับตู้เห่าในการเซ็นเซ็นลายเซ็นของเขาถึงจะทำงานได้ค่ะเพราะเป็นผู้มีอำนาจคนเดียวที่จะให้เงินแล้วก็ให้งานค่ะ คุณชูวิทย์บอกว่า
ตู้ห่าวเนี่ยเป็นทุนจีนสีเทาที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยสิบกว่าปีแล้ว
ถึงขั้นได้เปลี่ยนสัญชาติเป็นไทยมีชื่อนามสกุลเป็นคนไทยมีเมียเป็นคนไทย
แต่ทำธุรกิจที่เป็นสีเทาทั้งนั้นนะ แล้วพอเปิดเผยแล้วก็มีการกวาดล้างไปจับกลุ่มผับ
จินหลินย่านยานาวา แล้วตู้ห่าวถูกแจ้งคดีเรื่องยาเสพติดแต่คดีฟอกเงินไม่แจ้งนี่ฮะ
แล้วบ่อนพนันตอนนั้นก็ถูกย้ายไปก่อนก่อนที่ตำรวจจะไปตรวจค้น
แล้วจะเอาผิดเนี่ย ไหวไหม ตอนนี้อยู่ระหว่างการฝากขังดำเนินคดี
เกิดหลักฐานไม่ถึง ข้อหาไม่ถึง แล้วหลุดออกมา
คนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นคนใกล้ชิดกับนายตู้ห่าวนะครับ
และให้ข้อมูลว่าเห็นนายตู้ห่าวสั่งให้คนไปถอนเงินสด
ถอนทีนึงยี่สิบล้านสามสิบล้านต่อวัน จากแบงค์แห่งหนึ่งแถวลาดกระบัง
ซึ่งเป็นเงินที่มาจากจีน แล้วโอนมาให้ตู้ห่าวที่เมืองไทย
นี่ฮะ คุณชูวิทย์บอกเงินเหล่านี้เนี่ยทำไมไม่ผ่านการตรวจสอบ
แล้วคุณชูวิทย์ยังบอกว่าตัวคุณชูวิทย์เองมีพยานหลักฐานที่ตำรวจไม่นำเข้าสู่สำนวนคดีด้วย
คือมันจะเป็นการช่วยเหลือให้ตู้ห่าวหลุดคดีหรือเปล่า

อย่างกล้องวงจรปิด ที่เคยแฉว่ามีผู้หญิงชาวจีนคนหนึ่ง
เอาเงินใส่ซองเป็นเงินสดหกแสนบาทนี่ฮะ ขึ้นโรงพักสอนอยานนาวา
ที่ไปตรวจค้นไปกวาดล้างผับจินลินที่มียาเสพติด
เอาเงินมาให้เพื่อขอเอารถหรูปอเช่ที่ถูกยึดจากผับจินลินเนี่ยออกไป
ซึ่งจนถึงเวลานี้ผู้หญิงคนนี้ ก็ยังไม่ได้ถูกสอบปากคำ

มีอีกประเด็นนึงนะครับคุณชูวิทย์บอกนะฮะ
คือไม่มีการตรวจเลขตัวถังรถยนต์ที่ยึดได้สิบเอ็ดคันของตู้ห่าว
โดยสาเหตุที่บอกว่าไม่มีการตรวจสอบรถ
เพราะหากตรวจสอบ ต้องทราบว่ารถยนต์หรูของตู้ห่าวเนี่ย
เป็นรถเช่าจากบริษัทหนึ่ง
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่ามีหลานของนักการเมืองเป็นเจ้าของบริษัท
ซึ่งมันจะขยายผลแล้วมันจะผัวพันไปถึงกันได้หมดว่า
ใครรับเงินจากใครใครทำธุรกิจด้วยกันไทยทำอะไรยังไงกันบ้าง
วันนี้คุณชูวิทย์เอาแผนผังของพื้นที่เกิดเหตุนะฮะผับจินลินนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกมันจะแบ่งเป็นสามส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคาแคร์นะเป็นที่ล้างรถ
แล้วจะมีอาคารจินลินมีอาคารลีลา
เซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิด ของอาคารสามกลุ่มนี้เนี่ย มันจะมีสี่ส่วน
ส่วนที่เยอะที่สุดคือของอาคารลีลา มีกล้องวงจรปิดอยู่หกสิบแปดตัว ค่ะ
ส่วนจินลิน กับอาคารล้างรถ มีแห่งละยี่สิบตัว
แต่พนักงานสอบสวนที่ทำคดีของตู้ห่าว ส่งให้ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเนี่ย
มีเซิร์ฟเวอร์แค่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์ ที่จินหลิน ทั้ง
ทั้งที่ความจริงเนี่ยถ้าจะเอาคลิปวีดีโอกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันมีพันห้าร้อยกว่าคลิป
คุณชูวิทย์เชื่อว่าตำรวจมีทั้งหมด แต่ ไม่เอาเข้าสู่สำนวนคดีทั้งหมด
แล้วผมจะซัดหน้าเรียงกระดานให้ดูว่าที่คุณทำอย่างนี้
คุณสอบหรือยังผู้หญิงคนนี้กล้องเซิร์ฟเวอร์คุณไปไหนอะทำไมคุณเหลือกล้องเดียวคุณไปพิสูจน์หลักฐานทำไมคุณตัดต่อหัวท้ายออกอ่าอ่าหัวออกอ่า ก็นี่เป็นการช่วยเหลือของคุณหรือเปล่าล่ะ แล้วสำนวนมันจะแข็งได้ยังไงอะแล้วทำไมไอ้ตั้งข้อหารัก
ลอบเล่นการพนันน่ะนี่อย่างนี้ทำไมคุณไม่ตั้งอะ อ่า ผมต้องบอกว่าสำนวนนี้มันจะมันจะมันจะสมบูรณ์แบบได้ยังไง ขอหลักฐานที่คุณชูวิทย์มีอยู่ในเรื่องของ คุณขอหลักฐานผมใน
สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วแต่คุณปิดบังไว้ นี่คือประเด็นต่างหากคุณไม่ใช่ไม่มีหลักฐาน คุณไม่มีแล้วผมมีได้ยังไง

คือคุณชูวิทย์พยายามจะบอกว่าวันที่ตำรวจไปตรวจค้นผับจินลิน
ที่ว่าข้างหน้าเปิดเป็นคาแคร์บางหน้าใช่ไหม

แล้วข้างในก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนมีพนักงานชาวจีน

ตู้ห่าวมาได้เยอะให้เก้า ส่วนตัวคุณชูวิทย์เองให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ คุณชูวิทย์บอก ให้ประชาชนให้คะแนน
ผลงานที่จะทำให้เป็น masterpiece ของตัวเอง ในการที่ปราบขบวนการทุนจีนสีเทา
วันนี้เลขาธิการปปศนะครับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ก็คือคุณวิชัยชัยมงคล บอกว่าหลังจากได้ข้อมูลจากคุณชูวิทย์ในคดีของตู้ห่าวและจินหลินเนี่ยนะครับ
ปปสไปตรวจยึดทรัพย์ของตู้ห่าวไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านบาทนะฮะมูลค่า
แล้วก็ไปยึดเพิ่มได้อีก สองพัน ล้านบาท รวมมูลค่าทรัพย์สินตู้ห่าวที่ยึดได้กว่า สี่พัน ล้านบาท
โดยพบว่าทรัพย์สินที่ตรวจพบเพิ่มเนี่ยเป็นสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์
ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล เดี๋ยวปปส จะไปตรวจสอบทรัพย์สินต่าง
แล้วก็เปิดโอกาสให้เจ้าของทรัพย์สินมายื่นเอกสารชี้แจงข้อเท็จจริงต่าง
ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานว่าครอบครองมาอย่างถูกต้องก็จะคืนทรัพย์ให้
เลขาธิการปปศบอกว่าข้อมูลที่ได้จากคุณชูวิทย์เนี่ยถ้าเปรียบเป็นการใบ้หวยนะ

นี่ใบ้หวยรางวัลที่หนึ่งให้ปปศเลยนะเนี่ย
โอ้โหแบบบอกตรงอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ส่วนคณะกรรมการตรวจสอบคดีจินหลินของตำรวจนะครับที่มีพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ
เรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะกรรมการเนี่ยมีมติเชิญคุณชูวิทย์ให้มาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการ
จันทร์ที่เก้ามกราคมที่จะถึงนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อจะดูว่าสำนวนต่างเนี่ยมันครอบคลุมครบถ้วนหรือว่ามันขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหน
ที่คุณชูวิทย์เขากลัวว่าตู้ห่าวเนี่ยจะหลุดคดีนะฮะ